เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการสืบสารการเขียนคัมภีร์ใบลานคุณผู้ชมค่ะ
เขาว่าสืบทอดกันมากว่าร้อยปีของชาวพยาว
ไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าเขามีกระบวนการทำกันมาอย่างไรค่ะ
ไปที่วัดพระธาตุโพงามนะคะอยู่ที่หมู่สี่ตำบลดอกคำใต้จังหวัดพยาว

ซึ่งเป็นวิธีที่คนโบราณก็ทำมานานกว่าพันปีแล้วค่ะคุณผู้ชม
ไปดูนะอุปกรณ์และวิธีการทำเป็นยังไง
โดยพระทศพรถาวรปัญโยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุโพงาม
เล่าให้ฟังว่าการจานใบลานในอดีตนี่นะคะเขาทำกันแพร่หลาย
เป็นวิธีการจดบันทึกของคนสมัยโบร่ำโบราณนั่นแหละ
เพราะว่าสมัยนั้นยังไม่มีสมุดหนังสือไม่มีปากกาใช่ไหม
เขาก็จะเขียนลงใบลานแบบนี้โดยการเก็บบันทึกเรื่องราวต่าง
ข้อมูลต่างคัมภีร์บทสวดอะไรต่างลงไปในใบลาน
ซึ่งในแต่ละพื้นที่นะคะก็จะใช้ภาษาเป็นภาษาถิ่นของตัวเอง
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทสวดมนต์เป็นคาถาตำรายาหรือว่าเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา
ตัวเจ้าอาวาสเองนี้นะคะก็เห็นว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่า
กลัวว่ามันจะสูญหายไปก็เลยอนุรักษ์กันเอาไว้นะคะ
สำหรับการจานคัมภีร์ใบลานเนี่ยนะคะทำโดยการเลือกใบลานที่สวยงามเหมาะสม
ที่จะนำมาเขียนจากนั้นก็ใช้แท่งไม้เหลาลักษณะคล้ายกับดินสอ
บริเวณหัวนี่นะคะจะใช้เหล็กกล้าค่ะเป็นหัวคล้ายกับปากกาให้แหลมหน่อย
แล้วก็จานลงไปหรือเขียนลงไปบนใบหลานเสร็จแล้วก็จะนำหมึกแท่งแบบโบราณ
ที่ทำการฝนฝนผสมกับน้ำชุบลงไปในใบลานที่เขียน
หมึกนี้นะคะจะมีความคงทนไม่หายไปแล้วก็มีอายุเป็นร้อยปีเลยคุณผู้ชมค่ะ
ใครอยากจะไปเห็นกระบวนการจานใบลานหรืออยากจะไปสัมผัสด้วยตาของตัวเองแบบนี้นะ
ไปอนุรักษ์ไปร่วมกันดูได้นะคะที่วัดพระธาตุโพงามจังหวัดพยาว
ว่าได้ไปเรียนรู้วิธีการเขียนแบบโบร่ำโบราณแล้วก็พาลูกหลานคนรุ่นใหม่ไปเห็นของจริงด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้หาดูยากนะ มันมันมันสลายหายสูญไปแล้ว อะนะคะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเอามาฝากกันค่ะ ครับ ยากมาก อืม เอา